เหตุการณ์นี้ค่ะนางสาวสุพิศราหรือว่าฟ้าแซ่โง่นะคะอายุ สี่สิบห้า ปี
ก็เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนนครบาลบางนาค่ะ โดยก็อ้างว่าถูกคุณนางสาวดารันนุ่นบุญยศักดิ์หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยนุ่นสินิธา
อายุ สามสิบหก ปี ดาราสาวแล้วก็ยังเป็นพี่สาวของคุณพลอยเชอร์มาน
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
โดยนางสาวสุพิษราผู้ที่เข้าแจ้งความเล่าว่า
เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาเมื่อวานนี้

เพื่อเดินไปถามอาการป่วยของภรรยาเจ้าหน้าที่รอปภ.

ระหว่างนั้นก็มีรอปภอีกคนนึง
มาบอกว่าสุนัขที่บ้านของตัวเธอเองเนี่ย
แล้วก็สุนัขพันธ์บางแก้วชื่อกุสโตอายุสองปี
ตัวได้รุมกัดสุนัขพันธ์บางแก้วของนางสาวดารัน
ก็เลยให้ตัวเองไปขอโทษเจ้าของสุนัขด้วย
ขณะที่กำลังเจรจาเป็นจังหวะที่นางสาวดารัน
หรือว่าคุณนุ่นสินิทราเนี่ยนะคะ
ก็ได้เข้ามาประชิดตัวทำให้สุนัขของตัวเองเนี่ยเห่า
โดยนางสาวดารันได้ใช้ไม้ความยาวประมาณสองเมตร
ที่เตรียมมาตีไปที่สุนัขทั้งสองตัวของเธอ

ใช้ไม้กระหน่ำตีเข้าที่ศีรษะอย่างแรงถึงสามครั้ง

ตีหมาแล้วก็ตีมาเลยโดนคนเพราะว่าเธอพยายามที่จะเข้าไปห้าม
ตอนแรกคือตีหมาคือเป็นเจ้าของหมาเนาะ
ทั้งสองตัวก็รักก็เลยพยายามเข้าไปห้าม
ก็เลยโดนตีด้วยเลยเหมือนกันนะคะ
ก่อนที่รอปภที่อยู่ในเหตุการณ์จะช่วยกันออกไปนั่นเอง

หรือสุนัขของนางสาวสุพิษราหรือว่าฟ้าแซ่โง่
ได้กัดที่ขาด้านซ้ายของนางสาวดารันหนึ่งครั้ง
ที่นางสาวดารันจะถอดรองเท้า
ฟาดเข้าที่ศีรษะตัวเองสองครั้ง

แล้วก็ถอดรองเท้าอีกข้างมาฟาดที่ศีรษะของตนอีกหนึ่งครั้ง
โดยมีรอปภพยายามเข้ามาช่วยแยก
ไปฟังเสียงของคู่กรณีคุณสุพิศราแซ่โง่กันค่ะ เท่าที่มองเหตุการณ์พี่ว่าตีพี่เพราะเขาเดินปรีมาหาพี่แล้วเขาชี้มาพี่ลุกขึ้นมาว่ามีอะไรหรือเปล่าคะเขาก็ชี้หน้าพี่แล้วก็บอกว่า จงใจปล่อยหมากัดหมาใช่ไหมกูไม่เป็นดารา แล้วก็เขาจะมาเงื้อจะตีพี่หมาพี่สองตัวก็
เจ้านาย ก็เข้ามาช่วย คุณนุ่นก็ฟาดสองตัวอย่างไม่ยั้ง
พี่ในชุดนอนจะหลุดอยู่แล้วก็วิ่งมาช่วยช่วยหมา
คุณนุ่นก็หันจากการตีหมาเนี่ยมาฟาดพี่ที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
ครั้งที่สองเนี่ยมาฟาดที่หลังอีกหนึ่งครั้ง
ครั้งที่สามคุณนุ่นฟาดอีกพี่หยิบไม้ไว้ พี่ดึงไม้ไว้

เพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

มีพยานบุคคล ห้า คนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็สามารถยืนยันเป็นพยานได้นะคะ

ใช่ค่ะคุณนุ่นคู่กรณีเนี่ย

ลงบันทึกประจำวันไว้กับพนักงานสอบสวน

ถูกสุนัขของนางสาวสุพิษราเนี่ย
กัดเข้าที่ขาด้านซ้ายจนได้รับบาดเจ็บ

ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลในชั้นสอบสวน
แต่ว่าพร้อมที่จะให้การในชั้นศาลเพียงเท่านั้นนะคะ โอ้

นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะฮะ
จริงๆก็เป็นปัญหาคลาสสิกเหมือนกันนะเรื่อง